คือสุดท้ายเนี่ยคลิปมันก็ตัดไปนะฮะตรงชุลมุนวุ่นวายแต่นี่เป็นตอนต้นคลิปเลย นี่เจ้าของบ้านเขาอยู่ข้างบน ค่ะ ค่ะ

นี่เห็นไหม หยิบท่อนเหล็กใส่ท้ายรถ คือรถเนี่ยเป็นรถแบบ รถตู้ทึบอะ เหมือนกับรถ บรรทุกขนส่งสินค้า
เหมือนเตรียมมาขนของแบบจริงจังเลยอะ
แต่บริษัทเขาคงไม่รู้เรื่องหรอกไม่รู้ว่านี่เอารถใครมาหรือเป็นพนักงานหรือยังไงนะฮะ
เผื่อเจ้าของรถดูอยู่นะครับนี่พนักงานของคุณนะฮะ
แล้วตอนที่กำลังขนลงจากรถเนี่ยซึ่งมันเยอะเหลือเกิน

มาได้ไงอะฮะ มาหาเลขไงพี่

บอกว่าโอ้โหถ่ายอยู่ตั้งนาน
ปล่อยให้เขาขนเหล็กอยู่เหนื่อยตั้งนานให้
คนร้ายขนอยู่นานเลยขนจนเหนื่อย

ตั้งแต่หยิบท่อนแรกอะปล่อยให้ขนไปเรื่อยๆขนไป
แล้วเอาลงด้วยนี่จังหวะตรงเนี้ยฮะ
ที่มันหลายอย่างเหลือเกินฮะหลายชิ้นเหลือเกิน
เจ้าของบ้านก็เลยวิ่งลงบันไดไป

จากชั้นสองของบ้านนะฮะ

พอไปถึงก็เลยนู่นเลยฮะ
ไปที่หน้ารถแล้วก็ไปดึงกุญแจรถออกมาเลย
อ่าส่วนผู้ชายคนนี้ก็
พยายามมาแย่งกุญแจคืน
ไม่ได้นะดึงกุญแจอย่างนี้ไม่ได้ แล้วเข้ามาขนเหล็กในบ้านเขาได้หรือเปล่า

เป็นรถของบริษัทนะฮะ

ไม่รู้เรื่องหรอกใช่ไหมไม่รู้คนนี้แหม่เป็นใครก็ไม่รู้นะฮะ
เอารถมาขับคันนี้นะครับ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสิบเอ็ดนาฬิกานะครับทุกผู้ชมครับ
เมื่อวานนี้นะฮะ แถวแถวอาคารสุขลักษณ์คลองเจ็ดนะครับ
ในพื้นที่ลำลูกกาปฐุมธานีนะฮะ
สุดท้ายเนี่ย เขาสามารถแย่งกุญแจคืนแล้วก็ขับรถหนีไปได้นะ
ตอนนี้กำลังตามตัวอยู่นะครับทุกผู้ชมครับ
บ้านหลังนี้เขาบอกว่า เขาก็ ยังอาศัยกันอยู่นะฮะ
ไม่ใช่บ้านร้างนะครับเจ้าของบ้านอยู่ชั้นบนนะฮะ
อย่างที่ท่านเห็นเลยนะครับ คือ ตอนที่ยื้อแย่งกุญแจรถกันเนี่ย
กล้องมันตัดไปเจ้าของบ้านบอกว่าผู้ก่อเหตุวิ่งหนีไปนะครับ
แต่ทิ้งรถเอาไว้นะฮะ เป็นรถส่งของ ผู้ก่อเหตุวิ่งหนีไป
เจ้าของบ้านก็เลยแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบนะครับ
ในรถเจอเอกสารหลายอย่างมีใบขับขี่ด้วยนะฮะ
ซึ่งแน่นอนว่าใบขับขี่ตรวจสอบแล้วหน้าตาก็เหมือนกับคนที่ขับรถมานั่นแหละนะฮะ
กำลังติดตามตัวมาดำเนินคดีอยู่นะครับ
ชาวเน็ตก็มาคอมเมนต์กันเยอะเลย
บางคนก็บอกแหมทำไมไม่โทรแจ้งตำรวจก่อน
เขาอาจจะถ่ายคลิปอยู่เลยไม่ทันโทร
แต่หลายคนก็บอกถ่ายคลิปก็ดีก็เป็นหลักฐานชัดเลยว่าขโมยอะ